การประกวดนางงามค่ะช่วงนี้ก็คึกคักกันหน่อย
สำหรับเวทีประกวดนางงามในประเทศไทยบ้านเรานะคุณผู้ชมนะ
โดยเฉพาะเวทีที่เพิ่งผ่านพ้นไป
ถือว่าเป็นเวทีที่สร้างความฮือฮามาก
แล้วก็มีสาวงามผู้เข้าประกวดท่านหนึ่งที่สร้างความฮือและฮากับการประกวดของเธอมาก
ไปดูค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
หมุนไปเลยฟูเทิร์นไปเลยสี่รอบจ้ะแม่จ๋า

คุณชนะตาค้างไปเลยเหรอคะ
คือถ้าหมุนได้ถึงสี่รอบนี้

แต่ผมเห็นแล้วนึกถึงเรื่องของยิมนาสติกเลยนะ
คือน้องเขามีความสามารถเรื่องการเต้นลีลาดด้วยไง

ต้องบอกว่าคือคลิปนี้ตอนนี้เป็นไวรัลในโซเชียลไปแล้ว
เพราะว่าเธอหมุนฟูเทิร์นแบบนี้สี่รอบครึ่งกันไป

ก็คือทอนาโดเทิร์นค่ะ
โอ้โห ทอนาโดเทิร์น
ใช่ค่ะมาพร้อมกับโนอึนค่ะ

ผมชอบนะทอนาโดเทิร์นมันหมุน
หมุนเป็นลูกข่างอะหมุนติ้วติ้วอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งแบบโอ้โหต้องบอกว่าเป็นการฟูเทิร์นที่ปังมากนะคะ
คือหลายคนก็อยากจะลองทำตามดูว่า
เราจะสามารถหมุนแบบมิสแกรนดมุกดาหารน้องคนนี้ได้หรือเปล่า
คุณผู้ชมดูนะคะว่าจะมีใครสามารถหมุนฟูเทิร์นเหมือนน้องได้

มิสแกรนด์มุกดาหาร

อะหมุน หนึ่งหนึ่ง

อ้าวชนะไปเลยจ้าออกประตูไปเลย

เก่งมากที่ไม่โดนประตู

โอ้ถ้ามีรอบที่ห้าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม

อ้วกครับ มึนสิครับตั้งห้ารอบ
ฟูเทิร์นกันไปเลยกี่รอบหกเจ็ดรอบก็หมุนกันไปนะคะ

ใครเข้าร้านสะดวกซื้อแล้วลองหมุนตามดูก็ได้

มันต้องเป็นพื้นฐานคนที่ผ่านการเรียนมาก่อนด้วย

ไม่ใช่ทุกคนหมุนได้นะหมุนไปสักพักนึง

มีความสามารถแล้วก็นี่แหละสร้างจุดเด่น

เดี๋ยวนี้นางงามก็ต้องมีจุดขายมีจุดเด่นแบบนี้
ลองหมุนดูไหมคุณชนะ

นี่ขนาดยังไม่ถึงครึ่งรอบนะเริ่มวิ่งเวียนแล้ว